ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยเขามีการประชุมสสกันตั้งแต่เมื่อวาน

สุดท้ายแล้วมาแถลงวันนี้นะคะ ซึ่งสสปูอัดเองก็ยอมรับมติพรรค
ยอมรับทั้งน้ำตานะแล้วก็บอกได้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้
มันคือเรื่องส่วนบุคคลไม่อยากให้คนเอาไปลงที่พักการเมืองนะคะ
คือพักเก้าไกลเข้าไปสัมมนาสอสอกันที่ระยอง
โดยไม่อนุญาตให้สื่อเข้าไปสังเกตการณ์
มีรายงานว่าคุณทิมพิธาที่ปรึกษาพรรคเดินทางกลับจากนิวยอร์กไปร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
แล้วคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ออกมาแถลงผลการลงมติร่วม
ระหว่างสสและกรรมการบริหารพัก
ซึ่งเสียงเป็นเอกฉันให้ขับนายชายามพวานมั่นเพียรจิต

ถูกร้องเรียนในประเด็นเรื่องของการคุกคามทางเพศ

วันศุกร์ที่ผ่านมาสสปูอัดก็แถลงข่าวเลย

โค้งต่ำกว่า เก้าสิบ องศาอีกหลายต่อหลายครั้ง

มีการเปิดแชทต่างเดินสายขอโทษประชาชนด้วย

หัวหน้าพักก้าวไกลก็ออกมาบอกว่า
สสปูอัดไม่ได้มีท่าทีที่สำนึก
และไม่ได้ขอโทษเหยื่ออย่างจริงใจเลย

ยังเป็นการซ้ำเติมเหยื่อเป็นการประจานเหยื่ออีกด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดการประชุมซ้ำสอง
ว่าสิ่งที่สสปูอัดทำนั้นขัดกับมติของพรรค

แล้ววันนี้ผลออกมาว่า
ขัดต่อวินัยร้ายแรงแล้วก็เลยขับออกจากพักนะคะ
สาระสำคัญที่มีการพิจารณากันก็คือ
เห็นว่าไม่ได้มีการแสดงความรับผิดและขอโทษอย่างจริงใจ
ซ้ำร้ายยังยังไปสร้างความเสียหายซ้ำให้กับผู้เสียหาย

ในที่ประชุมก็เลยมีมติเป็นเอกฉัน
ที่ให้คุณชัยยัมพวานนั้นพ้นจากสมาชิกพรรค

ผู้ช่วยสอสอของสสปูอัดก็คือคุณสุภาพบุรณสิน
เพราะว่าก็ไม่ได้สังกัดก้าวไกลแล้ว
ก็จะไปใช้ชื่อพักเขาไม่ได้อะเนาะก็เหลือแค่ภาพของสสปูอัดเอาไว้
บอกกับนักข่าวว่าทำงานกับสสปูอัดมาสามปีกว่า
แล้วก็รู้จักกับผู้เสียหายทั้งสามรายด้วย ลองฟังเขาพูดหน่อยค่ะ
ส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้ทุกอย่างแต่ผมพูดไม่ได้
เพราะน้องเนี่ยมันอยู่กับผมถามว่าปกป้องน้องเขาเป็นผู้หญิง
แล้วถ้าน้องเขาโกหกล่ะ มันยุติธรรมไหมล่ะ
มันต้องเข้าสู่ขบวนการยุติธรรม ถึงจะดีที่สุด
เขาบอกว่ากระบวนการสอบสวนไม่ควรจะทำกันแค่ในพัก
แต่ควรใช้กระบวนการยุติธรรม การแตะเนื้อต้องตัวเนี่ย
มันไม่น่าถึงขั้นคุกคามทางเพศหรือเปล่าอันนี้ก็คือ
ความคิดเห็นของคุณสุภาพผู้ช่วยสสของสสปูอัดนะคะ

แล้วก็ขอร้องให้ประชาชนเชื่อมั่นในก้าวไกลต่อไป
ความผิดทั้งหมดเกิดที่ตัวบุคคล

พรรคเลย ผมยังคงยืนยันนะว่าพรรค ก้าวไกลยังคงเป็นพรรคที่มีอุดมการณ์พรรคก้าวไกลยังมีบุคคลที่ยัง เก่งๆอีกเยอะมากนะ

ก็จะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดตั้งแต่วันแรก

ผมต้องขอโทษ สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ คะแนนทุกคน ที่วันนี้
ทำให้หลายคนลำบากใจ
รวมถึงพรรคก้าวไกลรวมถึงสังคมด้วย
ก็ยังคงมีอะไรที่ผมจะช่วยยกมือในสภา
ก็จะคงจะคงช่วยพรรคเต็มที่เท่าที่จะทำได้
ในฐานะ คนคนหนึ่งที่ยังเชื่อมั่นในพรรคก้าวไกลครับ